วันนี้ก็ต้องตามเรื่องของน้องการกันต่อค่ะ
หนูน้อยวัยหกขวบที่หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันเสาร์
สุดท้ายถูกพบเป็นศพเสียชีวิตแล้วก็สภาพศพคือแขนสองข้างหายไป
ท่อนล่างก็ขาดหายไปนะคะ
คือตอนแรกมีการตั้งข้อสังเกตว่าน้องการอาจจะออกจากบ้าน
แล้วอาจจะไปแวะนั่งเล่นที่สารพระภูมิที่น้องเขาชอบเล่น
แล้วก็อาจจะไปพลาดตกลงไปในลำทานจมน้ำ
สัตว์อาจจะไปคาบมากัดแทะแล้วก็ดึงร่างของน้องขึ้นมา
ตอนแรกเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่พอผลการชนะสูตรเบื้องต้นออกมาเนี่ยค่ะ
ไม่มีน้ำในปอดของน้องการนะคะ
หมายความว่าเรื่องของการจมน้ำเสียชีวิตก็ต้องตัดไป

ไม่ใช่แล้วแต่ตรงนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องมีการชนะสูตร

เพื่อไปตรวจหาสารพิษของสัตว์
ว่ามีสารของสัตว์ชนิดไหนติดอยู่ที่ศพของน้องการบ้าง

วันนี้พ่อและครอบครัวของน้องการไปรับศพน้องค่ะ
นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
พนักงานสอบสวนก็แจ้งผลผ่าพิสูจน์ชิ้นส่วนศพ
เบื้องต้นก็คือไม่มีน้ำในปอด
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะถูกทำร้าย
ชิ้นส่วนที่หายไปก็เป็นไปได้ว่าสภาพศพเน่าเปื่อย
แล้วก็อาจจะยุ่ยจนสัตว์มากัดแทะ
หรือสัตว์อาจจะกระชาก
กระชากลำตัวท่อนล่างออกจากลำตัวท่อนบน
ก็มีร่องรอยการกัดอยู่นะคะ
แต่ยืนยันไม่ได้ว่าถูกสัตว์มีพิษกัดจนทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
ดังนั้นต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ก็คือต้องส่งชิ้นส่วนของร่างกายที่ยังเหลืออยู่
ทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงลำตัวที่ยังเหลืออยู่
ไปตรวจเพิ่มที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสารพิษของสัตว์คาดว่าใช้เวลาอย่างน้อยคือหนึ่งเดือน
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้นะคะ

คุณพ่อบอกว่าพอรู้ผลก็คุยกันในครอบครัว
ทีนี้เลยสงสัยติดใจสาเหตุการตายของลูก
คือตอนแรกพ่อบอกพ่อไม่ติดใจเลยนะ
ว่าน้องอาจจะเดินเข้าไปในป่าแล้วพลาดตกลงไปในลำทาน
มน้ำเสียชีวิตสัตว์คาบมาแล้วก็แทะศพ
พอตอนนี้พ่อบอกพ่อเริ่มติดใจเริ่มสงสัยแล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกกันแน่
ที่ลูกจะเสียชีวิตนะคะได้มีการวีดีโอคอลกันแค่ครั้งเดียว
ก็เห็นว่าลูกอยู่สุขสบายดีเพราะว่าลูกอยู่กับอานะคะ
ไม่ได้อยู่กับพ่อครับบอกว่าไม่ค่อยได้คุยกับลูกเท่าไหร่นัก
แต่ก็เหมือนกับดื้อบ้างตามภาษาเด็กอะก็
แต่ว่าเตือนก็ฟังนะไม่ได้ดื้อมาก
อาของน้องที่ดูแลน้องการอยู่ก็บอกว่าน้องก็เป็นเด็กที่เงียบ

ก่อนที่จะเกิดเหตุก็ไม่ได้มีเรื่องประหลาดอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งมาจากตากครับ ก็คุยกันเนี่ยพี่น้องนะครับว่ามันเป็นไปได้เพราะมันมีคราบเลือดอะ โอเคไหมกับการที่ คิดว่าน้องอาจจะไม่ได้ถูกสัตว์ทำร้ายอาจจะถูก น่าจะอย่างนั้นเพราะมันมีคราบเลือดตรงนั้นแล้วมันข้ามมาที่ป่ายางได้ยังไง
น้องการเนี่ยอยู่กับคุณอานะคะ อยู่ที่หมู่สองบ้านโป่งแร็ด
ทีมข่าวก็ไปคุยกับอาของน้องนะคะทั้งนางจันทนาและนายสุธิเกียรตินนทิจันทร์
ทั้งคู่ก็บอกว่ารักน้องการเหมือนลูกเลยเป็นห่วงจนนอนไม่หลับ

หรือว่ามีส่วนที่ทำให้น้องเสียชีวิตแน่นอน คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ยอมออกไปตามหาหลาน
ครับช่วงตอนสี่ทุ่มของวันที่ห้ากรกฎาคมตามที่มีคนมาบอกไงว่าได้ยินเสียงหมาเห่าตรงจุดที่พบศพน้องเนี่ย
อาบอกว่าคือตอนนั้นในสวนมันมืดมากนี่นะคะไม่มีอุปกรณ์ส่องสว่าง
ก่อนหน้านี้เคยไปหาตอนกลางคืนก็มีแค่ไฟจากแฟลชโทรศัพท์มือถือ เนี่ยฮะนี่เป็น
ออกไปตามหา ภาพที่ชาวบ้านเขาช่วยกันตามหาช่วงวันแรกแรกที่น้องหายไป
แล้วคุณอาบอกว่าอยู่บ้านที่เนี่ยมาสามเดือน ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่สุนัขดุมาไล่กัดเด็กเลย ครับ
อืม ก็เลยอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ ก็อยากจะให้มีการตรวจศพของหลานอย่างละเอียดเลยนะ
เพื่อให้สิ้นสงสัยว่าหลานเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่
เข้าข้างมึงอะไรทำนองเนี้ยค่ะก็คือ

ใช่แต่พี่ปั๊กไปดูทางนู้นนะทางบ้านใครเหนือจาก

ไปดูทางนู้นคือหมามันเห่าดังผิดปกติใช่มันเห่า
จริงมันเห่าไล่ไล่ไปตรงนู้น

เราไม่ทำหลานแน่ถ้าหนูคิดจะทำหลานทำลูกตัวเองไม่ดีหรอคะลูกหนูเยอะแยะ
ถ้าคิดอยากจะได้เงินจริงอะนะลูกหนูก็มี
เพราะว่าต้องรอการตรวจพิสูจน์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่า
พนักงานสอบสวนต้องส่งศพไปตรวจซ้ำ
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็เพื่อพิสูจน์บาดแผลค่ะ
และเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะบนตัวน้องเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มีรอยเขี้ยวสัตว์อยู่จริงแต่ยังบอกไม่ได้
ว่าใช่สาเหตุการเสียชีวิตหรือเปล่า
คือตำรวจไม่ตัดประเด็นเล็กน้อยประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือ
พยานบุคคล พยานแวดล้อมของบ้านพัก
อาจจะมีใครเห็นเหตุการณ์
ใครได้ยินอะไรไหมหรือเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลไหมคือตอนนี้ตำรวจ
ก็ไล่สอบปากคำนะคะแม้กระทั่งอาของน้องการที่ดูแลน้องการตำรวจก็สอบปากคำแล้วนะคะแต่เบื้องต้นก็ไม่ได้พบอะไรผิดปกติที่ตัวอา
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ชาวบ้านกว่าร้อยคนนะครับ
ระดมกำลังกันออกค้นหาชิ้นส่วนที่หายไปของศพน้องการ
เพราะว่าศพที่ส่งไปชนะสูตรต่อ
แล้วก็ศพที่เจอตั้งแต่วันแรกมีแค่ลำตัวช่วงบนขึ้นไปถึงศีรษะ
อ่าศีรษะก็หูก็เหลือข้างเดียวนะครับก็ต้องหานะฮะ
แขนทั้งสองข้างนี่ก็หายไปนะครับขาทั้งสองข้างด้วย
ลำตัวข้างล่างด้วยนะครับอ่ายังหาไม่เจอนะฮะ
เมื่อวานก็หากันไปแล้วแต่ฝนตกต้องยุติก่อนวันนี้หาครั้งที่สองนะฮะ
เป็นวันที่สอง โดยเริ่มต้นจากการเดินสวนกระแสน้ำในลำทานของหมู่บ้าน
ราวสองกิโลเมตรนะครับเส้นทางค่อนข้างลำบาก
ส่วนระดับน้ำในลำทานก็ลึกนะทั้งลึกทั้งตื้นสลับกันไป
โดยจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่ความลึกเกือบหนึ่งเมตร แล้วก็จุดที่ตื้นที่สุดเนี่ย
ก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรประมาณหน้าแข้งอะอืม
นี่คือตื้นสุดแล้วนะหน้าแข้งนะฮะเนี่ย
แล้วก็ลำบากแบบเนี้ยครับทุกผู้ชมครับ บางจุดน้ำก็เชี่ยว
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันขณะที่เจ้าหน้าที่อีกบางส่วน
ก็เดินเท้านะฝ่าสวนทุเรียนสวนมังคุดนะ
สวนยางพาราเส้นทางก็ลำบากเหมือนกันในพื้นที่ฝนก็ตกนะฮะ
จุดก็ค่อนข้างลื่นวันนี้เดินเท้าหากันราวสองชั่วโมง
ไม่เจอชิ้นส่วนศพของน้องการเลยนะครับ ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องมาวางแผนกันใหม่อีกรอบนึงนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า
ตามตำรวจมาดีกว่าแล้วก็ขอสุนัขดมกลิ่นมาเดินหาด้วยนะ
เอาเสื้อผ้าของใช้ที่เป็นกลิ่นของน้องการเนี่ยมาให้สุนัขตำรวจเนี่ย
ดมแล้วก็ออกหาหาอีกราวสองชั่วโมงก็ยังไม่เจอ
สุดท้ายวันนี้ฝนตกลงมาอีก ต้องยุติการค้นหาไปก่อน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ต้องค้นหาทางลำทานก็เพราะว่าจุดที่ไปเจอเสื้อผ้าน้องการเนี่ย
มันอยู่ใกล้ลำทานเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ เดินทวนน้ำ
เพื่อที่เผื่อมันไหลลงมาจะได้เจอเนี่ยเอามงเอาไม้เนี่ยฮะ
ควานหาไปเรื่อย ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าจะมีสุนัขหรือว่าสัตว์เนี่ยมาคาบร่างของน้องการตอนนั้น
คาบไปคาบมาแล้วก็ชิ้นส่วนร่างกายอาจจะตกลงไปในน้ำ
แต่ก็แปลกใจที่หากันเนี่ยเดินค้นหากันเป็นร้อยคนนะ
ลำทานทั้งบนบกแต่ไม่เจออะไรเลยค่ะ
ก็ไล่หามาไล่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยมาดูตรงห่วงน้ำแล้วก็ดูดู
เดินดูช่องร่องน้ำเล็กร่องระบายน้ำเล็กฝั่งนู้น
ก็ดูหมดนะครับยังไม่พบอะไรครับศพจะอยู่ฝั่งนู้น
แต่ส่วนกางเกงจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วซึ่งท่อนล่างมันหายไป
ผมก็คิดอันนี้คิดกันเองนะครับอาจจะพัดน้ำพัดอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามดูกันอยู่ครับก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต
กลิ่นอะไรอย่างนี้เสร็จอะไรก็ไม่พบครับไม่แน่ไม่ทราบว่ามัน
รอยอะไรกันแน่กัดหรือฉีกเราก็ยังไม่อยากฟันทงตรงนี้
เราก็เลยยังไม่อะไรก็แค่ทำได้ตอนนี้ทำได้เพียงก็แค่ค้นหา
วันนี้พ่อกับอาของน้องการได้ เอา ไปสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
คุณอาเนี่ยได้ไปสังเกตการค้นหานะฮะ
สุนัขสองตัวของน้องการก็ไปด้วยนะครับแต่วันนี้มันก็เศร้า
หงอยหน่อยนะคุณอานี่เป็นเสื้อขาวนะฮะ
คุณอาผู้ชายน้องชายของพ่ออาสะพ้ายก็เสื้อสีดำนะครับ
สุนัขสองตัวน้องการก็ไปด้วย ก็ดูเศร้าหงอยนะ
ทั้งญาติญาติพี่น้องนะครับหรือแม้แต่สุนัขมันก็คงจะแบบ
น้องการหายไปไหน ค่ะ คุณอาวันนี้ก็ได้จุดทูบนะครับ
คุณอาแล้วก็อาสะพ้ายจุดทูบคนละหนึ่งดอกบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ดนจิตดนใจให้เจอชิ้นส่วนร่างกายที่เหลือของหลานชายนะ
หวังจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำไปตรวจสอบ
ชิ้นส่วนที่ฉีกขาดออกจากร่างที่เจอเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
เกิดจากของมีคมหรือว่าถูกสัตว์กัดแทะ
ตรงนี้มันจะได้ชัดเจนไปเนี่ยฮะคุณอาจุดทูบ
บอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตัวเด็ก ขาแขนเด็กเจอด้วยเธอ เจ้าพ่อ

ขอให้ลูกค้นหาเจอด้วย

ผู้ชมครับในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันมีสระน้ำตามธรรมชาติที่ขุดเอาไว้อยู่
อืมอ่าขุดเอาไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแรงมีอยู่สองบ่อเนี่ยฮะ
คุณพ่อกับคุณอาของน้องการก็เลยบอกให้นักประดาน้ำเนี่ยช่วยลงไปค้นหาค้นหาดูหน่อย
งมดูหน่อยเผื่อชิ้นส่วนของน้องการเนี่ยจะมาตกอยู่ในนี้
บ่อแรกอยู่ใกล้จุดที่พบชิ้นส่วนศพของน้องการเมื่อวานนี้นะครับ
บ่อนี้ลึกประมาณสามเมตรนะฮะ อีกบ่อหนึ่งอยู่ใกล้สารพระภูมิลึกเจ็ดเมตร
ค้นหาอยู่ราวยี่สิบนาทีไม่เจออะไรนะสองบ่อนี้ชาวบ้านเขาขุดเอาไว้
เพื่อให้มีน้ำตามธรรมชาติเนี่ยไหลเข้ามากักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เวลาหน้าแรงนะครับ
นักประดาน้ำบอกว่าอุปสรรคในวันนี้ก็คือในพื้นที่ฝนตกทุกวัน
ทำให้น้ำในบ่อเนี่ยมันขุ่นแล้วก็มองไม่เห็นอะไรใต้น้ำเลย
เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนที่พบศพสภาพก็คือนอนตะแคงนะคะ ร่างก็ ครับ
มีเพียงแค่ตั้งแต่สะดือขึ้นมาถึงศีรษะ ไม่มีแขน ลำตัวช่วงล่างทั้งหมด สภาพเหมือนกับ เริ่มเน่าเปื่อยนะคะคล้ายกับถูกสัตว์กัดแทะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นี่ค่ะ มีเสื้อสีแดงคอกลมที่น้องใส่เนี่ยนะคะอยู่ห่างจากศพประมาณห้าเมตร
กางเกงขาสั้น ลายทหารเป็นลายพรางนะคะตกอยู่ห่างจากศพยี่สิบเมตร
ซึ่งก็อยู่ใกล้ใกล้กับลำทาน แต่ที่น่าสังเกตก็คือเสื้อของน้องการค่ะ
คุณผู้ชม ที่ด้านหน้าค่ะ มีรอยเปื้อนโครนด้วยนะคะ ครับ
ส่วนด้านหลัง ตรงกลาง มีรูสองรูคล้ายกับเขี้ยวสัตว์เหมือนกับสัตว์แบบมางับอะค่ะ
ส่วนกางเกงด้านหน้าขาดเหมือนถูกฉีกตั้งแต่เอวลงมาถึงเป้ากางเกง
ก็ทางครอบครัวก็เลยสงสัยในประเด็นเหล่านี้เนี่ยค่ะ
หลักฐานที่เจอทั้งเสือทั้งกางเกงจุดที่เจอ เสื้อจุดที่เจอกางเกง อืม
เจ้าหน้าที่พบคราบเลือดด้วยนะคะที่มีแมลงวันตอมในป่าทุเรียน
ก็มีคนก็สงสัยว่าเอ๊ะสถานที่พบศพกับจุดที่เกิดเหตุ

เพราะว่าจุดที่พบศพจุดหนึ่งจุดที่มีคราบเลือดและแมลงวันตอมันอยู่อีกจุดหนึ่ง
ครับ นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะตัวพ่อกับแฟนใหม่ของพ่อเนี่ยนะคะ
กับแม่เขาแยกทางกันนะคะพ่อก็ไปมีแฟนใหม่
แม่ก็ไปมีแฟนใหม่ก็แยกกันอยู่น้องก็เลยอยู่กับคุณอาครับ
พ่อบอกกับทีมข่าวว่าลูกน่าจะถูกทำให้เสียชีวิต
ซึ่ง อาของน้องการบอกว่า เขาก็มองตรงกันกับพ่อ
คือเสื้อไม่น่าจะหลุดออกมาในสภาพแบบนี้ค่ะ ครับ
เหมือนกับมีคนจงใจถอดออกถ้าถูกสัตว์ กัดงับกระชาก
มันก็ต้องมีลักษณะที่ว่าคอเสือย้วยอะไรย้วยบ้าง
แต่อันนี้มันคล้ายกับเสื้อถูกถอดออกมาวางทิ้งไว้
คือมันต้องขาดต้องวิ่นอะไร
อันนี้มันมีแค่รูข้างหลังเสื้อใช่ไหม

แต่คือเราเราเห็นร่องรอยเสื้อแล้วว่ามันไม่มีรอยสัก ทั้งหมดของเสื้อนะครับ

ผิดสังเกตก็คือตรงกองกองไม้อะค่ะตรงกองใบไม้ใบมังคุดนะคะ
มันเหมือนจะมีกลิ่นอยู่หน่อยค่ะ
ก็อยาก ใช่ค่ะอยากจะให้ไปดูบริเวณนั้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เสื้อมันยังมีไอ้นี่อยู่ติดหัวอยู่ใช่ไหมตัว
แต่เสื้อมันหลุดออกมา จะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเสื้อจะหลุดออกมาได้
ที่ดูที่ท่านลองให้ดูไม่มี
มันย้วยแล้วมันก็ต้องขาดแล้วหัวน้องไม่ใช่หัวเล็ก
กางเกงมันลุยอะ มันดูไม่รู้เรื่องหรอก
ทีนี้ค่ะจากตอนแรกที่ไม่ได้ติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
ตอนนี้คนในครอบครัวติดใจสงสัยแล้วนะคะ
ที่แน่ก็คือที่ศพของน้องการเนี่ยมีรอยเขี้ยวสัตว์
ตอนแรกที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าไปกัดน้อง
ก็คือเจ้าสุนัขพันธ์พิษบูที่ชื่อว่าส้มมะปี๊ด ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไปพบศพน้องคนแรกแรก

เจ้าของเขาเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวมาก
ก็สงสัยในสุนัขพันธ์พิษบูตัวนี้
คุณผู้ชมคะยังต้องตรวจสอบให้หายสงสัยนะคะว่าตกลงแล้ว
น้องการเด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีที่หายตัวไปจากบ้านเมื่อวันเสาร์
สุดท้ายถูกพบเป็นศพเมื่อวานนี้สภาพเหลือแค่ครึ่งตัวด้านบนนะคะ
แขนก็ไม่มีแล้วก็มีร่องรอยถูกสัดกัดแทะ
คือน้องการเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันพ่อก็ไปมีแฟนใหม่แม่ก็ไปมีแฟนใหม่
แต่ว่าน้องการเนี่ยถูกฝากเอาไว้กับน้องชายพ่อซึ่งก็คือคุณอา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณอาของน้องนะคะ
อยากรู้ว่าความเป็นอยู่ของน้องการก่อนเสียชีวิตเนี่ยเป็นยังไง
แล้วตัวอาเองที่เลี้ยงน้องมาสงสัยในประเด็นไหนบ้าง
เรื่องต้นอาบอกว่าไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรม
บ้านของคุณอาเนี่ยนะคะอยู่กันเจ็ดคน อามีภรรยานะคะ
แล้วก็มีลูก๔คนคนโตเป็นผู้หญิงอายุ๑๔
คนรองเป็นผู้ชายอายุเก้าขวบ
คนสุดท้องเป็นผู้หญิงอายุหนึ่งขวบตามแผนผังนี้เลยนะคะ
ครอบครัวของคุณอาแล้วก็รับน้องการไปอยู่ด้วยก็ดูแลน้องการนะคะ
ก่อนที่จะพบศพน้องการนะคะคือต้องย้อนไปตั้งแต่สามกรกฎาคมช่วงสองทุ่ม
น้องการยังกินข้าวพร้อมหน้ากันอยู่ในบ้าน
ประมาณสามทุ่มของวันที่สามกรกฎาคมนี่แหละค่ะ
คุณอาบอกกับทีมข่าวว่าเห็นว่าน้องการหลับอยู่ในเต็นท์
พอวันถัดมาช่วงเช้าหกโมงเช้าสี่กรกฎาคม
อาจะไปปลุกให้น้องมากินข้าวไม่เจอแล้วค่ะ ครับ
ไม่เจอน้องอยู่ในเต็นต์แล้ว สี่กรกฎาคมนี่แหละ
ตอนเช้าหกโมงเนี่ยไม่เจอน้องอาก็รอเอ๊ะว่าน้องเดินไปไหนจะกลับมาไหม
รอจนถึงเที่ยง ก็ไม่เห็นน้องกลับมา
อาบอกว่าน้องชอบเข้าป่าไปหาผลไม้กินปกติก็เนี่ยหายไปบ้าง
สักพักก็กลับมาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าเหมือนทุกวัน
น้องไปเดินในป่าไปหาผลไม้กิน แต่วันที่สี่กรกฎาคม
น้องไม่กลับมาค่ะ อากับภรรยาของอาเนี่ยก็สงสัยเริ่มออกตามหา
สุดท้ายก็ไม่เจอ วันถัดมาห้ากรกฎาคมเก้าโมงเช้า
อาของน้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความกับตำรวจ
เช้าวันที่หกกรกฎาคมตำรวจกับชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาน้องการนะคะ
แปดโมงครึ่งไปพบศพน้องอยู่ในป่ายางสภาพคือเหลือครึ่งท่อนอย่างที่บอกไป
คือเรื่องนี้ หลายคนที่ตามข่าวก็สงสัยในตัวอาของน้องนะคะ
ว่าเอ๊ะไม่ดูแลเอาใจใส่น้องหรือเปล่า
ทำไมน้องหายไปตั้งแต่เช้านั่งรอถึงเที่ยงไม่ออกตามหาสักที
กว่าจะไปแจ้งความก่อข้ามวันลักษณะแบบนี้ค่ะ
คุณอาบอกว่ารักน้องเหมือนลูกแท้นะคะ
เคยบอกให้น้องมานอนในบ้านอย่าไปนอนในเต็นท์
น้องก็ไม่ยอมน้องชอบเล่นข้างบ้าน
บางวันก็เล่นในเต็นต์จนเผลอหลับไป
ที่ซื้อเต็นต์มากางให้น้องการนอนเนี่ยค่ะ
เพราะว่าน้องการเขาชอบเขาชอบเข้าป่าก็เหมือนกับอยากนอนในเต็นท
แต่เคยเตือนแล้วว่าอย่าเข้าป่าไปคนเดียว
เพราะอาเองก็ดูข่าวน้องชมพู่
กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายเหมือนกับน้องชมพู่เคยเตือนแล้ว
ก็คือเปิดคดีคุณชมพู่ให้น้องดูตลอดให้น้องกลัวไงไม่ให้ออกนอกเขตของ
เราไปแต่น้องก็ยังไปบางทีเขากลับมาหนู
ก็ถามเขาบ่อยว่าน้องไปไหนมา
เขาก็ไม่บอกเขาจะยืนเฉยไม่พูดจากคนที่ที่หนู

เขาบ่อยเดินมาเป็นทางเลยเป็นช่องทางที่

เขาไม่เคยบอกหนูเลยสักคำเดียว เขาเคยบอกไหมครับทำไมเขาชอบเดินเข้ามาเล่น
เขาบอกว่าหนูชอบกินผลไม้ ใช่แล้วหนูก็
ปล่อยให้หลานเป็นอิสระด้วยเพราะเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่

แต่เขาก็ดีขึ้นนะดีขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้นเยอะเลยเยอะเลยดีขึ้น
ล่าเริงยังมีคลิปที่ ลูกพี่หนูอัดไว้อยู่เลย
ที่เขาล่าเริงเล่นกับ เล่นคนที่สนิทคือ
ที่เขามาช่วยเก็บมังคุดบ่อยอันนั้นคือเขาสนิทแล้วเขา
จะเล่นกับอ่าเล่นมีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ เขาดื้อจนถึงขนาดที่แบบเราต้องตี
ถามว่าต้องตีไหมส่วนใหญ่แล้วหนูจะดุ
แล้วก็มีตีอยู่ครั้งหนึ่งคือเขาพาน้องผู้หญิงสี่ขวบไปเล่น อาของน้องการตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะว่า
น้องการอาจจะถูกงูกัดจนเสียชีวิตแล้วก็มีสุนัขไปกัดแทะ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอทางตำรวจนะคะต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ครับส่วนประเด็นเรื่องของการจมน้ำตัวอาบอกว่าคือน้องการเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
อืมกลัวน้ำมากครับถามว่าใช่เหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
อาบอกว่าตัดไปเลยเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่ค่ะ
มาแล้วนะ กลัวกลัวไม่ว่ายไม่เป็นแต่กลัวการเป็นเด็กกลัวน้ำไหมคะว่ายน้ำ
ถ้าเขาเล่นน้ำหน้าบ้านก็จะมีลูกชายคนโตหนูแล้วก็เด็กสี่ขวบคือลูกสาวหนู
แล้วก็ตัวเขาเองเล่นกันเสียงดังจั้วเจี้ยวเลยค่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดอยู่ว่าอาจจะเป็นงูหรือหมากัดที่หลังอะไร
งูกัดก่อนหมากัดที่หลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจหนูหนูรอรอหมออยู่
ไม่มีนะประวัตินี้ไม่มีไม่มีไม่มีประวัติที่นี่ไม่เคยมี
ส่วนพ่อของน้องการค่ะก็ไปมีแฟนใหม่นะคะ
ก็ไปทำงานที่จังหวัดตากไม่ได้ให้น้องการไปอยู่ด้วย
พ่อบอกว่าไม่ใช่ไม่รักลูกนะแต่ว่าเห็นว่าเดี๋ยวน้องก็ต้องย้ายโรงเรียนบ่อยเลยเป็นห่วง
น้องเริ่มจะปรับตัวกับคุณอาอยู่กับคุณอาได้แล้วก็อยากให้อยู่กับคุณอาต่อไป
ก็ติดต่อลูกอยู่ตลอดนะคะมีการคุยกันผ่านวีดีโอคอลมีการส่งคลิปหากัน
พ่อบอกว่าไม่อยากปรักปรำใครค่ะแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการฆ่ากันหวังเอาเงิน
เพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้มีประกันชีวิตอะไรมีแค่ประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนปีละสามร้อยบาทเท่านั้น
ก็จะได้รับเงินก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนดังนั้นถ้าจะบอกว่าฆ่าเพื่อหวังเงินเนี่ยมันไม่มีประเด็นอย่างนี้แน่นอน
ผมไม่รู้เหมือนกันต้องรอพิสูจน์อะว่ามันเป็นโดนอะไรกันหรือเปล่า
สูจน์ว่ามันโดนอะไรกัดหรือเปล่า จะเป็นไปได้ไหมว่าโดนงูฉกแล้วน้องการอาจจะหมดสติล้มหน้าจมน้ำเสียชีวิต
แล้วถูกสัตว์มากัดร่างอะไร

นี่นะคะก็ทุกคนก็พยายามจะตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งประเด็นสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแฟนใหม่ของพ่อ
บอกว่ามีชาวบ้านมากระซิบบอกด้วยนะว่ารอยสัตว์กัดแทะที่ร่างของน้องการอาจจะไม่ใช่สุนัขแต่เป็นรอยฟันหนู
ให้ทางพ่อโทรมาถามทางน้าเขานะคะว่าจะมาจะมาอยู่กับพ่อไหม
เขาก็เลยบอกว่าไม่อยู่อยู่นี่สบายใจกว่าค่ะเพราะว่าเด็กมันฟื้นฟูอยู่นี่แล้วอะ

ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างคือถ้าหนูจะเอาย้ายไปเรียนนู่นก็มันหลายเรื่องค่ะ
มันต้องย้ายชื่อย้ายอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ชื่อที่ว่าแจ้งเกิดก็คือเป็นอาเขาอะค่ะ
เข้ามากระซิบกับใครอีกสักคนนี่แหละเขาบอกว่า อาจจะมีแนวโน้มว่ามีหนูแทะด้วยนิดๆหน่อยๆค่ะ
เพราะศพมันก็เริ่มแบบเกือบจะเปื่อยแต่ยังไม่ทันเปื่อย
อันนี้เรามั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรมมากกว่า
ยังตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะยังห้าสิบห้าสิบค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของสุนัขนะคะ มีสุนัขคู่ใจของน้องการนะคะ
มีอยู่สองตัวมีเจ้าน้ำตาลกับเจ้าโอวันตินแต่เจ้าน้ำตาลเนี่ยก็คือจะซี้กับน้องการมากนี่ค่ะ
น้ำตาลเป็นสุนัขเพศเมียอายุเก้าเดือนค่ะเป็นพันธุ์ไทย
ก็คือน้องการไปไหนไปด้วยตลอด ไม่เห่าไม่กัดใครคนแปลกหน้าก็ไม่เห่าไม่กัดค่ะ ครับ
คืออย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบสุนัขใจดีคุณอาของน้องการยืนยันว่าเจ้าน้ำตาลเนี่ยนะคะ
เข้าไปในสวนกับน้องการด้วยในวันที่สี่กรกฎาคมแต่มันกลับมาก่อน
มันกลับมาตอนบ่ายโมงแล้วมันก็มานั่งหงอย ครับ เหมือนกับว่าอ้าวมันกลับมาตัวเดียวน้องการไม่กลับมาด้วยเนี่ย
ส่วนเจ้าโอวันตินก็ซี้กับน้องการเหมือนกันแต่ไม่ได้เดินตามไม่เหมือนกับเจ้าน้ำตาล
วันตินเพศเมียอายุหนึ่งปีเป็นพันธุ์ไทยเหมือนกันไม่เห่าไม่กัดใครเหมือนกัน
ก็คือจะนิสัยเหมือนเหมือนกับเจ้าน้ำตาลนะคะคือทีมข่าวก็ไปตรวจสอบนะคะ
เผื่อว่าจะมีรอยแผลอะไรบ้างที่ตัวสุนัขเองนะคะหรือว่ามีร่องรอยอะไรที่จุดที่พบศพน้องนะคะ
คือถ้าเกิดถามว่ารอยแผลที่ตัวสุนัขทั้งสองตัวเนี่ยเจ้าโอวันตินกับเจ้าน้ำตาลมันไม่มีรอยแผลอะไรเลย
คือตัวมันปกติมาก ค่ะ นี่สองตัวนี้นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยต้องรอผลการชนสูตรศพอย่างละเอียด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะฮะ
หนึ่งก็คือร่องรอยของชิ้นส่วนร่างกายที่ขาดหายไปเนี่ยเป็นรอยเฉือนหรือว่ารอยกัดแทะ
ถ้าเป็นการกัดแทะขึ้นมาจริงเนี่ยจะเป็นสัตว์อะไรใช่ไหมแล้วเป็นการกัดแทะหลังจากที่เด็กเสียชีวิตไปแล้วแล้วถึงมากัดแทะ
หรือถูกกัดจนเสียชีวิตอย่างนี้มันก็ต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนกันให้สิ้นสงสัยกันนะฮะ
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายเกรียงวุฒิวรรณทองนะฮะ
เป็นเจ้าของสวนยางพาราจุดที่พบศพน้องน้องการแล้วก็เป็นเจ้าของสุนัขหลายตัวด้วยโดยเฉพาะตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์พิษบูนะฮะซึ่งแน่นอนว่าโดยสายพันธุ์แล้วมันก็เป็นสุนัขที่ดุอ่านะฮะ
ก็จะเป็นไปได้ไหมถ้าจะไปกัดแทะจะเป็นน้องการถูกกัดแล้วเสียชีวิต
หรือว่าเสียชีวิตแล้วมาถูกกัดถูกแทะ คุณครินไปถึงเนี่ยก็ไปเจอสุนัขที่
นายเกรียงไกรนายเกรียงวุฒิเขาเลี้ยงไว้เจ็ดตัวนะครับอยู่ตามจุดต่างๆของบ้าน
ส่วนพิษบูตัวนี้เนี่ยชื่อเจ้าส้มมะปี๊ดนะเป็นสุนัขที่ต้องสงสัยนะ
นายเกรียงวุฒิบอกว่าไม่ดุขี้เล่นไม่กัดไม่เห่าไม่ทำร้ายน้องการแน่
ตอนแรกไปถึงมันนอนอยู่บนรถ พอนายเกรียงวุฒิบอกว่าเอาไม่เชื่อ
ไปเล่นกับนักข่าวดูสิ อ่านะฮะให้นักข่าวดูว่ามันจะดุไหมเดี๋ยวท่านดูนะครับ
คารินก็ลองไปเล่นแบบแหยงหน่อย
ก็สุนัขเขารู้ว่าใครกลัวเขายิ่งกลัวเขาก็จะยิ่งเนี่ย
เห็นไหมเมื่อสักครู่นี่ยกขาหลบเลย
ยังไม่มีชื่อนะฮะก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ไทยพันทาง
สีดำทุกตัวไม่มีชื่อ
เรียกก็ผิวปากเอาผิวปากเรียกเอา นายเกรียงวุฒิบอกว่าเมื่อเช้าตำรวจก็เชิญเขาไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ใช้เวลาอยู่ราวหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ให้ตำรวจตรวจดีเอนเอสุนัขที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดเจ็ดตัวไปเรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะเจ้าส้มมะปี๊ดนะสุนัขพันธ์พิษบูที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะไปกัดไปแทะ น้องการ
ไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาได้ยินอาของน้องการพูดกับเจ้ามะปี๊ด
ว่าเห่ากันทำไมไปเที่ยวบ้านตั้งหลายครั้งแล้วซึ่งเจ้ามะปี๊ดก็ไม่ได้มีท่าทีจะดุหรือว่ากัดอะไรนะฮะแค่เห่าเฉย
ซึ่งเชื่อว่าเจ้ามะปี๊ดคงไปบ้านอาน้องการแล้วแต่ก็คงจะคุ้นเคยกันนะ
วันที่เจอศพน้องการเนี่ยตอนนั้นก็ตกใจมาก เพราะสิ่งแรกที่เห็นก็คือเห็นซี่โครงกับฟัน
ก็เลยมั่นใจว่านี่ต้องเป็นศพมนุษย์แน่
ไปพอเดินเข้าไปหมาด้วยสัญชาติยานผมเดินตามผมไปปุ๊บมันได้กลิ่นมันก็เดินเข้าไปผมเห็น ซี่โครง เสร็จแล้วผมก็เลยเดิน ซี่โครง
ออกมาอีกนิดนึงเห็น ฟันที่มันเรียงอย่างเงี้ย ฟันมนุษย์ฟันมนุษย์แน่นอนผมก็ยืนนิ่งเลย
หมาอย่าให้ยุ่งไล่ไอ้ปี๊ดไล่ หมาคือหมามันก็เข้ามาดมตามอ่า ก็เลยยืนนิ่ง
นั่นแหละแล้วก็ตะโกนตะโกนกลับไปที่อ่าตะโกนแบบปังไม่ได้สับอะนะมานี่เร็วมานี่เร็วมาดูอะไรนี่เร็วมาอู้ตะโกน
ไม่มีเห่าเราทำไมไปเที่ยวบ้านเราตั้งหลายรอบแล้วอะไรอย่างนี้
คือเขาคุ้นเคยกับไอ้ปี๊ดมากเลย
เอาเป็นว่าสองเรื่องนี้นะฮะทั้งน้องการน้องชมพู่
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราตามให้ นะครับทุกผู้ชม